เรายังคงตามต่อเรื่องการหายไปของน้องต่อเด็กชายอายุแปดเดือนนะคะ
ซึ่งยังเป็นปริศนาค่ะสิบกว่าวันแล้วนะคะที่พรากจากอกแม่ไป

ตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะคะก็ได้พาพ่อกับแม่ไปเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ
ก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะคะพ่อกับแม่ของน้องต่อเนี่ย
ไปที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มเนี่ย
เขาก็เป็นคนประสานเรื่องนี้ให้ไปรับในพุทธกับนางสาวนิ่มนะคะ
เพื่อที่จะคือเจอกันก็จะได้พูดคุยกันเผื่อจะมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เขาก็บอกว่าตอนที่ไปรับมาสองคนนี้ก็ดูกังวลนะคะ
เพราะว่านางสาวนิ่มเนี่ยอายุสิบเจ็ดปีนะก็กลัวว่าในพุทธเนี่ย
ดูมีความกังวลเรื่องอาจจะโดนคดีพรากผู้เยาว์ค่ะนางสาวนิ่มอายุสิบเจ็ดปี
คือแล้วเขาก็ผู้ใหญ่บ้านบอกคุยกับนางสาวนิ่มบอก
ถ้ามีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมก็ให้บอกนะจะได้ช่วยติดตามน้องกลับมา
แต่พ่อแม่ก็ยังพูดคำเดิมว่าลูกหายลูกหายนะคะ
ส่วนรูปของน้องต่อรูปสุดท้ายในโทรศัพท์ของนางสาวนิ่มเนี่ย
ก็ผู้ใหญ่บอกได้เห็นแล้วว่าตรงปากกับแก้มเนี่ยมีรอยแผลเกิดขึ้น
คิดว่าในโทรศัพท์มันอาจจะไม่ชัดเท่าไห

เป็นรอยจ้ำที่แก้ม ไม่รู้ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ อุ้ยดูหน้าดิ
ก็ไปถามในหลังอันนี้ก็อีกเบาะแสหนึ่ง
เพราะว่าในหลังเป็นคนสติไม่ดีที่อยู่ใกล้กับบ้านของน้องต่อ
ก็ไปถามว่าพาน้องต่อไปหรือเปล่านะคะในหลังบอกเอาไป
ก็ไม่รู้ตอบว่าด้วยเหตุผลอะไรตอบแบบนั้นนะคะ
พอผู้ใหญ่บ้านให้พาไปชี้จุดก็ไม่พบอะไร
ก็ไม่ได้เบาะแสอะไรจากตรงนี้ค่ะ
เจอหลังกลางทาง ผมก็แกล้งถามเอาหลังขึ้นรถกระบะนะ
แกล้งถามว่า ร่างเอาลูกออกไปหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยนะเดี๋ยวเพื่อ

เอาไปเราก็ถึงแม้เขาสติไม่ดีเราก็มีความหวัง

เขาก็พาไปห่างจากบ้านเด็กหายประมาณสักกิโลครึ่ง

มันก็ไม่มีแล้วตำรวจก็มาค้นบ้านหลัง
เจอเสื้อสีเหลืองเขาก็ตำรวจว่าเสื้อสีเหลืองหลัง
ก็ทุกมุมทุกทางนะคะที่พอจะเป็นความหวังก็ต้องไปให้สุดค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสอบปากคำอีกสองคนนะคะ
ในรุ่งในรุ่งเนี่ยเป็นลุงของนายพุทธนะคะ
แล้วก็ลูกสาวเขาด้วยนะคะชื่อว่าเปิ้ล
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนางสาวนิ่มแม่เนี่ย
บอกตำรวจว่าสองคนนี้เคยพูดว่าถ้าเลี้ยงต่อไม่ไหว
ก็เอาไปให้เขาเลี้ยงได้นะก็จากประโยคนี้ค่ะ
ทำให้สองคนนี้ถูกสอบปากคำ
รุ่งบอกเขาเคยพูดจริงว่าถ้าไม่อยากเลี้ยงให้เอามานี่เดี๋ยวเลี้ยงให้
เพราะตอนนั้นเขาเห็นว่านางสาวนิ่มชอบตีลูก
แต่ใจน่ะไม่ได้อยากได้จริงเพราะลูกสาวเขาคือเปิ้ลเนี่ย
ก็มีลูกอยู่แล้วมีภาระอยู่แล้ว
แล้วเขายืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่น้องต่อหายไป
วันที่สี่กุมภาพันธ์ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ในรุ่งกับนางสาวเปิ้ลลูกสาวก็ยังไปกินหมูกระทะ
แล้วนางสาวเปิ้ลเองก็กลับกรุงเทพ
เขาก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่าน้องต่อหายไป
ก็ไม่รู้ว่าโยงมาถึงตัวเขากับลูกสาวได้ยังไงนะคะ
จนทำให้ตำรวจเรียกไปสอบปากคำ
ซึ่งลูกสาวคุณเปิ้ลเนี่ยพอรู้ก็โกรธมากถึงขั้นไปท้าให้นางสาวนิ่มไปสาบานกันเลยนะถ้าเอาไปเด็กเอาเด็กเอาไปจริงเนี่ยขอให้มีอันเป็นไปแต่ก็ไม่ได้เกิดการสาบานอะไรค่ะเพราะว่านางสาวนิ่มเนี่ย